ตอนนี้ถ้าใครไม่ถ่ายภาพเซลฟี่ก็ดูจะเชยไปแล้วนะครับ
มีทั้งอุปกรณ์ช่วยให้ถ่ายเซลฟี่ได้สะดวก
แต่ว่าการถ่ายเซลฟี่ก็ทำให้เกิดปัญหาบ่อยครั้ง
จากไม้เซลฟี่ที่จะไปฟาดหรือว่าไปโดนสิ่งของมีค่าบางอย่าง
จนหลายที่โดยเฉพาะในพิพิธภัณฑ์ได้สั่งห้ามไปแล้วนะครับ
แต่ว่าการเซลฟี่ก็อาจจะทำให้ผู้ถ่าย
ถึงกับต้องแลกมาด้วยชีวิตเพื่อที่จะได้ภาพที่ต้องการนะครับ
อย่างที่อินเดียที่ได้มีการกำหนดจุดอันตราย

เพราะว่าเคยมีผู้เสียชีวิตมาแล้วหลายคนครับ
ว่าการถ่ายรูปแบบเซลฟี่กลายเป็นที่นิยมอย่างมาก
สำหรับวัยรุ่นอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปี
โดยปัจจุบันนี้เวลาไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวกำลังเซลฟี่
ยืดแขนออกไปบ้าง ใช้ไม้เซลฟี่บ้าง
แต่ว่าการเซลฟี่นอกจากจะได้ภาพสวยแล้ว
ยังทำให้เกิดผลกระทบตามมาได้
ทั่วโลกมีคนเสียชีวิตระหว่างการเซลฟี่มากถึง สี่สิบเก้า คน
โดยอินเดียมีผู้เสียชีวิตจากการเซลฟี่มากที่สุดถึง สิบเก้า คน
ส่วนใหญ่ตกจากที่สูงหรือไม่ก็จมน้ำเสียชีวิต
เมื่อปีที่แล้วมีหญิงสาววัย สิบแปด ปีเป็นเหยื่อรายล่าสุด
เสียชีวิตจากการตกน้ำระหว่างยืนเซลฟี่ที่โขดหิน
บริเวณสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในเมืองมุมไบ
ตำรวจระบุว่าเธอเสียชีวิตจากการจมน้ำ
ล่าสุดทางสำนักงานตำรวจมุมไบได้กำหนดเขต
ซึ่งเป็นจุดอันตรายสำหรับการถ่ายภาพแบบเซลฟี่
ตำรวจเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุสลดใจ
ทางตำรวจก็ตัดสินใจออกสำรวจตามสถานที่ต่างๆที่เป็นจุดอันตราย
สรุปออกมาได้ สิบหก จุด ส่วนใหญ่อยู่ตามแนวชายฝั่งของเมืองมุมไบ
แม้ว่าเมืองมุมไบจะเริ่มแก้ปัญหาแล้ว
แต่ดูเหมือนที่เมืองอื่นๆก็จะมีเรื่องราวแบบนี้เหมือนกัน
อย่างกรณีของนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์คนหนึ่ง
ที่เสียชีวิตเนื่องจากก้อนหินใหญ่
ที่เขาปีนขึ้นไปถ่ายภาพเซลฟี่นั้นเกิดแตก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จุดชมวิวที่ภูเขาโคอิลในรัฐทมิฬนาดู
และเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้เกิดเหตุนักศึกษา สาม คน
อายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ปี ถูกรถไฟชนตาย
ระหว่างยืนเซลฟี่กับรถไฟที่กำลังแล่นเข้ามา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างทางที่พวกเขากำลังไปเที่ยวทัชมาฮาล
ในเมืองอื่นๆยังไม่มีการกำหนดเขตห้ามเซลฟี่อย่างแน่ชัด
แต่แม้ว่าในเมืองมุมไบที่มีการกำหนดชัดเจนแล้ว
ท่องเที่ยวบางคนก็ยังฝ่าฝืนอยู่ดี
นักศึกษาคนหนึ่งบอกว่ามันอดไม่ได้
ที่จะต้องเซลฟี่เวลาไปเที่ยวคนเดียว เพราะไม่มีคนถ่ายรูปให้

คนหนุ่ม สาว มีค วามรู้สึกว่า ต้อง การเป็น ที่ ย อมรับว่า เป็นคน เก่ ง เ ป็ นคนหล่อคนสวย That they need to get this acceptance from everyone that I am a smart person, I am a good looking
เพื่อให้เกิดการยอมรับและทำให้ทุกคนเห็นตัวตน
พวกเขาจึงหลงใหลการเซลฟี่
ที่ผ่านมาจำนวนผู้ใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเพิ่มขึ้นอย่างมาก
มีผู้ลงทะเบียนใช้อินเตอร์เน็ตเพิ่มขึ้นเฉลี่ยกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน
จำนวนคนเซลฟี่ก็เพิ่มมากขึ้น และอุบัติเหตุก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นตามมา
ตำรวจมุมไบระบุว่าเร็วๆนี้จะมีการจัดแคมเปญรณรงค์ไม่ให้วัยรุ่น
ต้องทุ่มเทเพื่อการเซลฟี่ด้วยการเสี่ยงอันตรายมากจนเกินไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน